จะกินก๋วยเตี๋ยวต้องมีตังค์กี่บาท
เยอะด้วยนะ เยอะด้วย ขายมาสามสิบปีแล้ว
โอ้โห เออ นี่นะฮะอ่าเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอก เอา กำไรตรงไหนอะพี่เบิร์ต
นี่แหละครับคนเข้าไปอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาทครับ
บรรยากาศในร้านคึกคักตลอดทั้งวันพนักงานในร้านลวกเส้นนะฮะ
เสิร์ฟกันนะแทบไม่ทันเลยส่วนใหญ่บอกว่าอร่อย
แล้วก็ราคาถูกประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย
โดยเฉพาะช่วงโควิดระบาดแบบนี้นะหลายคนนะฮะ
ตกงานรายได้ถดถอยไปกินก๋วยเตี๋ยวสามบาทก็ได้
คุณธวัฒน์พิรตาเจ้าของร้านเล่าบอกว่าร้านนี้เปิดมากว่า สามสิบ ปีแล้ว
ไม่ว่าวัตถุดิบจะขึ้นราคาอย่างไรแต่ทุกวันนี้ยังคงราคาเดิมที่สามบาท
ทั้งเนื้อน้ำตกน้ำใสมีหมดทุกเมนูราคาเท่ากันสามบาทแต่ใครชอบกินบะหมี่หรือว่าหมี่เหลืองอะนะบะหมี่อะนะ
ต้นทุนต้นทุนมันจะสูงขายสิบบาทนะครับ
ไม่เพียงแต่ราคาถูกเท่านั้นร้านนี้ยังมีการให้บริการแบบเป็นกันเองนะฮะ

ลูกค้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวก็เขียนนะฮะเขียนในรายการไปเสียบไว้ตามคิว
กินเสร็จก็เดินไปบอกจำนวนจะไม่มีการมานับถ้วยนับอะไรนะ
เอาความซื่อสัตว์นะครับเพื่อคิดเงินนะฮะ
ส่วนพนักงานมีหน้าที่เพียงเก็บชามกับเคลียร์โต๊ะเช็ดโต๊ะให้สะอาดแค่นั้น
คุณผู้ชมครับนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับยังมีข้าวซอยด้วย
ข้าวซอยก็ไม่ได้ราคาสูงอะไรยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
และที่สำคัญที่เห็นอยู่นี้ครับหมูสะเต๊ะแล้วแต่ชุด
มีตั้งแต่ชุดสี่สิบบาทถึงชุดละร้อยนะฮะ
หากใครอยากมาชิมแล้วก็เอาปุ้ยพี่บอกพิกัดแล้ว
คุณผู้ชมผมบอกพิกัดแล้วนะใครอยู่เชียงใหม่หรือใครจะไปเชียงใหม่นะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาทซอยริมถนนรัตนโกสินทร์อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ